อย่างจังหวัดชุมพรค่ะขณะนี้สภาพอากาศโดยทั่วไป
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
มีฝนตกโปรยปลายลงมาตลอดเลยค่ะ
ท้องฟ้าก็มืดคลึ้มมีเมฆปกคลุมทั่วพื้นที่นะคะ
ทะเลมีคลื่นลมแรงสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ
เรือประมงส่วนใหญ่ก็จอดอยู่ตามแพร่ปลาปากน้ำชุมพร
แล้วก็จอดอยู่ตามท่าเรือจอดท่าจอดเรือต่างในพื้นที่นะคะ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทางจังหวัดเขาได้มีการประกาศแจ้งเตือนภัย
กรมอุตุนิยมวิทยาให้รับทราบมาเป็นระยะแล้วนะคะ
ติดตามรายละเอียดได้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ

งเตือนให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรนั้น
เฝ้าระวังกับพายุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ทางจังหวัดเองก็ได้มีการประกาศเตือน
ให้ประชาชนนั้นเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่หกถึงวันนี้นะครับ
คือวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ

แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะครับ

มีฝนตกโปรยปลายลงมาตลอดนะครับ
แล้วก็จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะหยุดนะครับ
แล้วก็สภาพอากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
จากการที่ผมได้พูดคุยกับชาวบ้านนั้น
ชาวบ้านก็มีความใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ
เพราะว่าสภาพอากาศแบบนี้เขามั่นใจว่าไม่มีการเกิดพายุขึ้นอย่างแน่นอนครับ
จุดบริเวณนี้นะครับคือที่บริเวณปากน้ำชุมพรนะครับ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้เมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อนนั้น
เป็นจุดที่พายุเกได้เข้าพัดถล่มเป็นแห่งแรกของจังหวัดชุมพรนะครับ
พื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้นจะราบเป็นหน้ากลองเลยนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ได้มีประชาชนนั้นมาปลูกสร้างบ้านเรือน กันเต็มจำนวนอย่างเช่นดังเดิมนะครับ
โดยมีส่วนใหญ่นั้นจะเป็นชาวประมงนะครับ
แล้วก็ในขณะนี้นะครับสภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนั้น
ก็คือมีฝนตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ในทะเลนั้นมีคลื่นลมแรงนะครับ
แล้วก็จากการสอบถามชาวบ้านนะครับ
ในการคนที่มีประสบการณ์รวมถึงชาวประมงเอง

ต่างก็บอกว่าสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
ทำให้ชาวบ้านนั้นใจชื้นขึ้นมานะครับ
เพราะว่าหากเปรียบเทียบกับวันนี้

จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ
คือในช่วงนั้นนะครับในช่วงที่เกิดพายุเก
สภาพอากาศนั้นจะค่อนข้างที่จะเปิด
ไม่มีลมแล้วก็ไม่มีฝนแต่อย่างใดนะครับ
แต่ว่าสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้น
มีฝนตกลงมาแล้วก็มีลมนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เชื่อได้ว่า
จะไม่มีการเกิดพายุรุนแรงอย่างเช่น
เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อย่างแน่นอนครับ
แล้วก็ในช่วงข้ามวานนี้นะครับ

ผู้อำนวยการโครงการชลประธานชุมพร

ได้ดำเนินการเตรียมแผนรับมืออุทกภัยในภาคใต้
โดยสำรวจปริมาณน้ำที่ประตูระบายน้ำท่าแซะ
ซึ่งอยู่ทางตอนบนใกล้กับชายแดนไทยพม่านะครับ
ปัจจุบันระบายน้ำอยู่ในระดับ สิบหก เมตร
ระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งต่ำกว่าตลิ่งห้าเมตร
สามารถรองรับน้ำได้อีกประมาณ สามล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร
พร้อมทั้งเปิดประตูระบายน้ำทุกแห่ง
เพื่อลดปริมาณน้ำในคลองระบาย
ในส่วนของแก้มลิงหนองใหญ่นะครับ
โครงการพระราชดำริในหลวงราชการที่เก้า
ในตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพร
ปัจจุบันก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละสี่สิบของความกักของความจุอ่างนะครับ
แล้วก็จะสามารถระบายน้ำให้เหลือร้อยละสามสิบของความจุ

สามารถรับน้ำได้อีกประมาณ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรครับ
นอกจากนี้นะครับชลประทานชุมพรได้ดำเนินการติดตั้งโป๊ะสำหรับบรรทุกรถ
ขุดในการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำในคลองท่าตะเภานะครับ
พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบหก นิ้วจำนวน ยี่สิบ เครื่อง
เครื่องผลักดันน้ำจำนวน จำนวนสิบเครื่อง

แล้วก็กระสอบทรายจำนวน ห้าพัน กระสอบ
พร้อมกับได้ประสานความพร้อมกับทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรนะครับ
เฝ้าระวังปริมาณน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่นายนรงพลละเอียดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
เปิดเผยว่าจังหวัดชุมพรนั้นได้ติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ แปด นะครับ
โดยจังหวัดชุมพรนั้นก็ได้ประกาศแจ้งเตือนให้กับประชาชนนั้นเฝ้าระวัง
เนื่องจากในจังหวัดเองจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่
ขอให้ประชาชนมีการเฝ้าระมัดระวังรวมไปถึงเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลาก
ส่วนอ่าวไทยนะครับมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆชายฝั่งเนี่ย

และก็ได้สั่งการให้ทุกส่วนราชการนะครับรวมไปถึงทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนหากมีสถานการณ์ฉุกเฉิน
โดยให้สำรวจเส้นทางระบายน้ำสิ่งกีดขวางทางน้ำสำรวจต้นไม้ใหญ่
โฆษณาที่ไม่แข็งแรงเพื่อดำเนินการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
แล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นได้เฝ้าติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา
รวมถึงของทางการในจังหวัดชุมพรเองอย่างใกล้ชิดครับ
แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับทางมณฑนทหารบกที่สี่สิบสี่นั้น
จะมีการเตรียมซ้อมแผนรับมือกับเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
โดยมีทางแม่ทัพภาคสี่นั้นเป็นประธานครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจาก อำเภอเมืองชุมพรครับ